ขอบคุณศิลปินดาราทุกคนด้วยที่ร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็ขอให้พรนั้นกลับสู่ศิลปินดาราเหล่านั้นด้วยนะครับ
เอาละครับมาตรวจสอบข่าวสารประเด็นใหญ่กันต่อ
ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไล่เลียงตรวจสอบกัน
ดูที่การตรวจสอบอุทยานราชพักษ์กันก่อนเลย
เมื่อวานนี้หลายคนนี้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะครับ

เขาบอกว่าติดตามข่าวสารอย่างทันท่วงที
นาทีต่อนาทีเลยสำหรับผลการแถลง

ซึ่งผลออกมาหลายคนบางคนก็อาจจะพอใจ

เพราะว่าการตรวจสอบงบประมาณทั้งสองส่วน
คุณผู้ชมคะทั้งงบกลางแล้วก็งบบริจาค
ปรากฏว่าไม่มีส่วนไหนที่ผิดปกติโปร่งใส
และทุกอย่างนั้นเป็นไปตามขั้นตอน
ระเบียบแบบแผนและกฎเกณฑ์ค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่า
แล้วพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอ่าฮะ

เรื่องนี้เนี่ยทางคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ย
ไม่มีอำนาจทางกฎหมาย
จะเข้าไปตรวจสอบเมื่อวานนี้ก็มีผู้มาแถลงด้วยกันทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนนะคะ ครับ
อย่างที่เรียนไปว่างบ แปดสิบหก แปดร้อยหกสิบหก ล้านบาทเนี่ย
ก็เบิกจ่ายถูกต้องทั้งสองส่วนทั้งจากงบกลางแล้วก็งบบริจาคด้วย
คืองบมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะ
แล้วก็บอกรายรับรายจ่ายโครงการถูกต้อง
ฟังเสียงช่วงแถลงช่วงนี้กันหน่อยฮะ ค่ะ มีคณะกรรมการอยู่จำนวนแปดท่าน ส่วนแรกเป็นงบกลางครับ ตามภาพนะครับ กองทัพบกได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงบประมาณ
งานติดตั้งหินอ่อนแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์วงเงิน สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทเศษ งานปูพื้น ลานสักการะบันได

แท่นพระบรมราชานุสาวรีย์วงเงิน สามสิบสี่ล้านเก้าแสนบาทเศษ งานติดตั้งป้ายทางเข้าอุทยานราช
พร้อมประติมากรรมวงเงิน ห้า ล้านบาทเศษ งานก่อสร้างอาคารรักษาความปลอดภัยวงเงิน สอง ล้านบาทเศษ และงานก่อสร้างรั้วรอบบริเวณอุทยานราชภัฏวงเงิน เก้า ล้านบาทเศษ ซึ่งงานนี้ปัจจุบันอยู่ในระหว่าง

สำหรับงบบริจาคนะครับ
ว่าด้วยการสั่งซื้อสั่งจ้างพศสองห้าห้าแปดครับ

ระเบียบที่ผมได้กล่าวแล้วตั้งต้นนี้นะครับ ตามภาพนะครับ
ซึ่งทราบว่าขณะนี้สำนักงาน การตรวจเงินแผ่นดินสนง.
อยู่ระหว่างทำการตรวจสอบงบประมาณตามโครงการนี้อยู่นะครับ นะครับแล้วก็ที่บอก
ว่าเงินบริจาคเข้าสู่มูลที่ราชพักษ

เพราะว่ามีภาครัฐภาคเอกชนประชาชน
ร่วมบริจาคเป็นเงินถึงจำนวน หนึ่งร้อยหก ล้านบาทเศษ
ฟังคำแถลงในช่วงนี้หน่อยครับ
สรุปณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
รายรับจากงบกลางและงบบริจาค
ผมอนุญาตจะใช้ในโครงการอุทยานราชภัฏนะครับ
ก็มีทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก ล้านบาทเศษ

และอยู่ระหว่างดำเนินการตามแผน นะครับ
รวมประมาณ แปดร้อยสิบหก ล้านบาทเศษ
งบบริจาคเข้าบัญชีชื่อมูลนิธิราชภัฏ
หรือราชภัฏที่เป็นนิติบุคคลนะครับ
ก็ตั้งขึ้นเมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด
ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ
มียอดเงินในบัญชี หนึ่งร้อยหก ล้านบาทเศษครับ
ตรงนี้เป็นการรับบริจาคจากภาครัฐเอกชนและประชาชน
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในอุทยานราชภัฏ
ครับเช่นค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าและอื่นๆครับ
ในอนาคตซึ่งปฏิกิริยาราชภัฏก็ต้องอยู่ที่ตนเองครับ
ปัจจุบันยังไม่มีการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนี้ครับ
คณะกรรมการได้พยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ
ที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานต่าง
ในทุกจุดทุกประเด็นเท่าที่คณะกรรมการจะสามารถทำได้ครับ
เพราะทราบดีว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของสัง
ผม และด้วยข้อจำกัดในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการที่ผมได้เรียนข้างต้น
นอกจากนั้นนะครับส่วนที่นอกเหนือจากหน้าที่ของคณะกรรมการได้ดำเนินการนี้
ก็หากหน่วยงานภายนอกกระทรวงกลาโหมที่มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้
ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานตรวจสอบนั้นนะครับ สามารถดำเนินการได้
ไม่เหมือนกับหน่วยงานอื่นที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการแสวงหาข้อเท็จจริงจากบุคคลและเอกสารต่างๆ
อำนาจหน้าที่กรรมการชุดนี้คือรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากศูนย์ราชการหรือบุคคล
ตลอดจนเรียกบุคคลให้เข้าให้ถ้อยคำตามคำสั่งของกลาโหมก่อนจะสรุปสำนวนออกมาเป็นข้อแถลงแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าแล้วไม่สามารถมีอำนาจในการตรวจสอบรายชื่อของบุคคลหรือเปล่า
ที่อาจจะมีเกี่ยวหรือมีข้องอะไรหรือเปล่านะโดยเฉพาะรายชื่อของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ฟังเสียงการตอบคำถามของบิ๊กช้างพลเอกชาญชัยหน่อยในกรณีนี้นะครับที่มีผู้สื่อข่าวถามการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของพลเอกอุดมเดชนะครับ
คนที่ตามไม่ไม่ได้ขออนุญาตเรียนว่าคนที่หนีไป ตามหมายสารไปเนี่ยเป็นคดีอื่นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ

แล้วก็นี่แหละครับทางบิ๊กช้างตอบแบบนี้

สอบต่อว่าได้ดำเนินการตามแผนงานหรือไม่ ส่วนที่สังคมยังพุ่งเป้าไปที่พล

เพียงแต่ดูประเด็นและตั้งข้อสังเกตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อ
นี่เลยเป็นตั้งแต่แรกนะฮะที่พลเอกชายชาญพูดว่าคณะกรรมการมีหน้าที่อะไรบ้าง
บทบาทหน้าที่ตามกฎหมายและตามข้อตรวจสอบที่หน่วยงานส่งมาให้
ไม่ได้มีอำนาจว่าใครผิดใครถูก
ดังนั้นก็เลยเป็นการเหมือนว่าโยงเข้าไปถึงหน่วยงานต่างอีก
ถ้าจะเอาไปตรวจสอบเรื่องใครผิดใครถูกก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นๆไป

เมื่อวานหลายคนโทรศัพท์มาถามดิฉันเลยนะว่า
เขาแถลงไปตกลงว่ายังไงบ้างเพราะทุกคนรอฟังเรื่องนี้
สรุปก็คือไม่มี

เมื่อวานนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรก็บอกด้วยนะคะ
เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะว่า
เอ๊ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วอาจจะถูกการโยกย้ายหรือเปล่า
พลเอกอุดมเดชบอกว่าเรื่องนี้ให้นายกรัฐมนตรีท่านเป็นคนตัดสินใจเอง

เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
ผลการตรวจสอบโครงการอุทยานราชพักษ์ค่ะ
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีแล้วก็รัฐบุรุษ
ก็ได้ให้กำลังใจพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะ
ระหว่างที่เข้าอวยพรปีใหม่แล้วก็ขอให้ยึดมั่นในการทำความดี

พร้อมเชื่อว่าพลเอกอุดมเดชไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา
พลเอกเบรมบอกว่าอย่าท้อนะเอาใจช่วย
ขณะที่นายมานะนิมิตมงคลเลขาธิการ

เมื่อวานเลขา ลุกขึ้นถามเลยนะ Option
ลุกขึ้นถามในขณะแถลงข่าวเลย
ลุกขึ้นถามถึงเรื่องราวต่างที่พลเอกชายชาญ
กำลังแถลงอยู่มีหลายข้อสงสัยนะครับ
ซึ่งทั้งนายมานะแล้วก็นายจตุพร
เขาบอกว่าเขาเห็นตรงกันว่า
เมื่อการแถลงข่าวไม่สามารถให้คำตอบที่กระจ่างได้
ก็หวังพึ่งหน่วยงานอย่างปปชสตง
รวมถึงคณะกรรมการชุดของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่จะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปให้กระจ่างต่อสังคม

ก็แทบจะไม่ได้คำตอบเลยนะ
สำหรับฝากฝั่งนปชว่า

ก็เมื่อวานนายมานะนิมิตมงคลที่บอกเลขา
เรื่องนี้จะเปิดเผยรายชื่อคู่สัญญาได้หรือไม่

พร้อมเปิดเผยรายชื่อคู่สัญญาให้

อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเรื่องประเด็นหักหัวคิว
ผลการตรวจสอบไม่สามารถวินิจฉัยได้
เมื่อวานหลายคนลุกขึ้นถามแต่ว่าวันนี้ต้องรอดู
ว่าฝากฝั่งของนปชเขาจะมีการแถลงหรือเคลื่อนไหวอย่างไร
เพราะเขาบอกว่าเขาจะเป็นคู่ขนานในการตรวจสอบ
ตรวจสอบเสร็จแล้ววันนี้เขาเหมือนจะตั้งโต๊ะแถลง
หรือเปล่าวันสิ้นปี นะฮะ ใช่ใช่